คุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่โรงงานแห่งหนึ่งที่มาบตาพุธจังหวัดระยองนะครับ
ต้องบอกว่ารปภของโรงงานโชคร้ายจริง
เขาไปช่วยกันเลื่อนประตูเหล็กที่อยู่ด้านหลังโรงงานประตูเหล็กมันหนักแน่อยู่แล้ว
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับทุกผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูนะฮะ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้เสียชีวิตไปหนึ่งเจ็บสาหัสอีกหนึ่งครับ
ดูสิฮะสองคนกำลังช่วยกันเลื่อนมาเพื่อจะปิดนะฮะเป็นประตูเหล็กหลังโรงงานแห่งหนึ่งที่มาบตาพุธจังหวัดระยอง
สองคนนะครับ พนักงานรักษาความปลอดภัย คือเลื่อนมาเนี่ยจะถึงอยู่แล้วนะฮะ
นี่จะถึงอยู่แล้ว จังหวะนี้ไม่รู้ว่ามัน มันล้อมันหลุดจากรางหรือยังไงเนี่ยนะฮะ
แล้วมันล้มทับไปทางฝั่งของรอปภที่ยืนอยู่พอดีนะฮะนี่ คือถ้าเห็นเนี่ยคือเขาพยายามจะใช้มือดันกัน
แต่มันมันเอาไม่อยู่หรอกครับมันมันเหล็กฮะสุดท้ายนะครับเสียชีวิตไปหนึ่งนะครับ
อีกคนนึงตอนนี้ก็สาหัสนะฮะทั้งขาหักทั้งไหล่หลุดนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเก้าโมงเช้าสิบสี่มีนาคมนะครับ
ประตูเหล็กตรงนี้เนี่ยสูงสองเมตรครึ่งยาวห้าเมตรนะครับ
เพราะฉะนั้นหนักมากๆนะครับ คาดว่าตัวล้อเลื่อนคงมีปัญหา
มันก็หลุดออกจากรางนะครับ ซึ่งมีน้ำหนักมากอยู่แล้วนะครับ
ล้มทับมานะครับ วันนี้ทางผู้ประสานงานศูนย์เรียนรู้
เฝ้าระวังและปกป้องสิ่งแวดล้อมและสุขภาพที่จังหวัดระยองนะครับ
คุณรณรงค์ท้วมเจริญ หลังจากทราบเหตุก็ไปตรวจสอบที่โรงงานที่เกิดเหตุนะครับ
เพื่อไปสอบถามเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
วันนี้ไม่เจอเจ้าหน้าที่นะฮะ แต่ทางเจ้าหน้าที่เขาฝากเบอร์ไว้นะฮะ
สำหรับเจ้าหน้าที่ดูแลโรงงาน แล้วก็ติดต่อกลับมา
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ทางโรงงานได้ชดเชยเยียวยา
ให้กับทางญาติของผู้เสียชีวิต แล้วก็ไปดูแลคนเจ็บเรียบร้อยหมดแล้ว
แต่คุณรณรงค์ตั้งข้อสงสัยว่าโรงงานใหญ่ระดับนี้เนี่ย
ทำไมถึงให้ปล่อยถึงปล่อยให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
เรื่องประตูรั้วเหล็กแบบนี้มันต้องเป็นความปลอดภัยพื้นฐานอยู่แล้ว ค่ะ
กังวลว่าหากเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงกว่านี้
แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นอีกสำหรับชีวิตความเป็นอยู่ของคนงานหรือว่า

จะเกิดนะครับแค่ประตูรั้วเนี่ยฮะ มันเป็นโครงการอุบัติเหตุขั้นพื้นฐานแต่ทำไมถึงเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายขนาดนี้และถ้าเกิดเป็นรูปแบบของ อุบัติเหตุที่เกิดร้ายแรงคนในบริเวณรอบข้างเขาจะอันตรายขนาดไหน

ทุกคนคิดไปต่างนานาแล้วว่าทำไมถึงเสียชีวิต
ส่วนทางรอปภที่เสียชีวิตนะครับ
ก็คือนายจักริดช่วยราชนะครับ

ปีนะฮะ เพิ่งยี่สิบเก้าเท่านั้นนะครับ
วันนี้เราไปที่วัดที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพนะครับได้
กับคุณแม่ของ ผู้ที่เสียชีวิตนะครับ

มีภรรยาซึ่งตอนนี้ตั้งท้องอยู่ห้าเดือนนะ
คือแม่บอกสงสารหลานมาก
คือยังไม่ทันจะเกิดเลยพ่อก็ตายซะแล้ว
เกิดมาไม่ได้เห็นหน้าพ่อแน่
และอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้ต้องมาเสียลูกชายไป

ตอนนี้ทางโรงงานมารับผิดชอบเยียวยาให้ทุกอย่างแล้วนะครับ
แต่แม่ก็อยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์
ว่าจากนี้ไปโรงงานไหนก็แล้วแต่
ต้องดูแลความปลอดภัยให้รอบครอบรัดกลุ่มมากกว่านี้
อย่าให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกเลย เขาดูแลความมาตรฐานให้ดีกว่านี้อีกหน่อยอะค่ะอย่าให้
ถึงเวลาเขาก็ต้องไปของเขาแล้วล่ะเขาอยู่ได้แค่นี้แต่บริษัทน่ะเขาก็ดูแลดีมากเขาไม่ทอดทิ้งไม่อะไรก็ตรงนี้มาก็ทดแทนเป็นกำลังใจให้เราอยู่ค่ะ